รวมไปถึงเรื่องของราหูย้ายที่หมอไก่บอกเอาไว้
คือราหูเนี่ยย้ายไปช่วงวันพุธวันพฤหัสที่ผ่านมาเลย
คนก็ต้องเดินทางไปเพื่อจะไปไหว้ราหูคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยบรรยากาศเนี่ยคึกคักแบบที่เห็นนี่แหละค่ะ
นี่ค่ะไปที่วัดศรีสะทองตำบลศรีสะทองอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
บอกเลยว่าแน่นค่ะแน่นวัดจริงเพราะที่วัดแห่งนี้เขาเป็นต้นตำรับราหูอมจันทร์ค่ะ
เพราะว่ามีพระราหูองค์ใหญ่ประดิษฐานอยู่ในสาราแปดเหลี่ยมนี้
ก็เลยทำให้มีชาวราศีที่ได้รับผลกระทบต่างไม่ว่าจะเป็นราหูย้ายเข้าหรือย้ายออกเนี่ย
ก็พากันมากราบไหว้ราหูกันเนืองแน่นวัดแบบนี้นะคะโอ้ราหูองค์ใหญ่มาก
คือทางวัดค่ะได้มีการจัดเตรียมเครื่องไหว้เอาไว้ด้วยเวลาเราจะไปไหว้ราหูเนี่ยนะ
เราก็จะต้องเตรียมของดำแปดอย่างแต่ทางวัดเขาจัดเตรียมเอาไว้ให้
ไม่ว่าจะเป็นซุปไก่สกัดอย่างนี้ก็มีเหล้าดำกาแฟดำเฉาก๊วยถั่วดำข้าวเหนียวดำขนมเปียกปูนทูบดำแปดดอก
รวมไปถึงดอกกุหลาบสีดำด้วยแล้วก็แผ่นทองคำเปลวบายสีชามคู่ หรือใครจะเตรียมของไหว้มาเองก็ได้เหมือนกัน
แล้วสาเหตุที่ต้องถวายของดำไหว้ด้วยของดำเพราะว่าเป็นการสะดอกเคราะห์เสริมดวงเสริมบารมีขอโชคลาภตามความเชื่อ
ของดำแต่ละอย่างน้องใบตองที่ไปถวายเออมีความหมายที่แตกต่างกันออกไป
ต้องค่ะถึงจะต้องบอกไงว่าทำไมต้องไหว้เป็นของดำและต้องแปดอย่างด้วย และช่วงนี้เนี่ยอย่างที่บอกเลยคึกคักมากเพราะว่าราหูย้ายแล้วก็ทำให้คนเนี่ยมาที่วัดศรีสะทองแห่งนี้เยอะวัดเองไม่ได้นิ่งดูดายด้วยนะคุณผู้ชมคือทางวัดเนี่ยค่ะเขาก็มีการมีมาตรการในการป้องกันเรื่องของ อืม
ได้แต่คุณจะต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยนะคะแล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมแบบพอประมาณด้วยอันนี้สำคัญ